การสอบปากคำครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินในวันนี้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ
แต่ว่าพนักงานสอบสวนยังไม่ได้พิจารณาการให้ประกันตัวนะครับ
ทนายความของครูปีชาบอกว่าวันพรุ่งนี้ต้องรอลุ้นว่าในชั้นพนักงานสอบสวนของกองปราบราม

หากยังไม่ให้ประกันตัวแล้วนำตัวฝากขังต่อสารวันศุกร์ที่สองมีนาคม
ก็ต้องไปลุ้นการประกันตัวต่อที่ศาลในวันศุกร์ถัดต่อไปนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นของใครนะครับ
พร้อมกับออกหมายจับครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ร้อยตำรวจโทจรูนนั้น
ยังคงเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
สมกับการรอคอยความยุติธรรมเกือบสี่เดือนของร้อยตำรวจโทจรูญแล้วก็ภรรยานะครับไปติดตามเรื่องนี้จาก
ทำบุญไปเรื่อยก่อนอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมในเวรในส่วนตัวแล้วผมไม่โกรธนะผมโอโหสิให้

แสดงถึงการไม่จองเวรกับทุกคน

วดจรูนและภรรยาได้ออกมาพูดภายหลังที่เขาทั้งคู่
ได้ร่วมกันลุ้นผลแถลงสรุปคดีลอตเตอรี่อลเวง
ที่ถูกรางวัลมูลค่า สามสิบ ล้านบาท อยู่หน้าจอโทรทัศน์
หลังคดีนี้ยืดเยื้อยาวนานมาเกือบสี่เดือน
ซึ่งภายหลังการแถลงข่าวผลสรุปคดีหวยสามสิบล้าน
คนทั้งประเทศติดตามรอดูความชัดเจนเสร็จสิ้นลง
ร้อยตำรวจโทจรูลและภรรยาพร้อมทนายสิทธา
ออกมาแถลงเปิดใจด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
พร้อมตอบทุกคำถามกับสื่อมวลชนทุกสำนัก
บริเวณหน้าสำนักงานกฎหมายสิทธาเบี้ยบังเกิด
โดยบอกว่ารู้สึกพอใจกับคำแถลงที่ปรากฏ
แม้ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่อลละเวง
มูลค่า สามสิบ ล้านก็ตาม
สบายใจสบายใจขึ้นเยอะเลยเนอะ

แล้วก็ขอฝากขอบคุณท่าน

ผู้จัดการสอบสวนกลางกับผู้การกองปราบ
ที่ที่ท่านให้ความเป็นธรรมกับผมได้
หาความจริงให้มันปรากฏขึ้นมาได้
แต่ถ้าว่าพฤติการการออกหมายจับครูปรีชาไคร่ครวน
และนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
แม่ค้าลอตเตอรี่พยานปากสำคัญของคู่กรณี
กลับส่งผลดีต่อร้อยตำรวจโทจรูล

และภรรยาคู่ใจได้เป็นอย่างดี
พร้อมทั้งขอบคุณตำรวจที่ให้ความเป็นธรรม
และทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ไม่เห็นแก่ความเป็นพวกพ้องเพื่อนฝูง

ผมมั่นใจในในตัวท่านทิติราช
ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางอะเนาะ

แล้วก็ท่าน ผู้การกองปราบ

แน่นอนว่าคดีนี้ได้สร้างความชุนละมุน

จนพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ต้องออกมาเป็นผู้แถลงข่าวสรุปคดีด้วยตัวเอง

กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แม้จะยังไม่ได้ชี้ชัดว่าใครคือเจ้าของลอตเตอรี่หมายเลขห้า
แต่ได้ยกคำพิพากษาคดีลักษณะเดียวกัน
ที่ระบุว่าผู้ใดครอบครองย่อมเป็นเจ้าของ
โดยหลังจากนี้ทนายของหมวดจรูน
จะฟ้องดำเนินคดีกับบุคคลสามกลุ่ม
คือกลุ่มแอบอ้างทำสลากหาย
โดยประสานขอข้อมูลกับเจ้าหน้าที่

กลุ่มตำรวจที่ทำคดีที่จังหวัดกาญจนบุรี

และในตำรวจระดับสูงยศในพล

และสั่งให้ร้อยเวรปรับแก้สำนวนคดีหลายต่อหลายครั้ง
และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ที่ไม่ใช้หลักฐานจากทางกองปราบราม
หรือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งนับเป็นการบกพร่องต่อหน้าที่
ส่วนคดีแพ่งที่ร้อยตำรวจโทจรูล
อายัดเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทนั้น

เพื่อขอถอนอายัดและจะฟ้องละเมิดสิทธิ์
และเรียกค่าเสียหายกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

ส่วนกรณีที่อ้างว่ามีคลิปเสียงภรรยา
ร้อยตำรวจโทจรูลระบุว่าเก็บสลากได้
หากมีจริงขอให้นำหลักฐานไปให้ตำรวจได้เลย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน